ไลน์การเมืองเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการพูดคุยกัน
พักร่วม สามร้อยสิบสาม เสียง ช่วงประมาณสักสี่โมงครึ่งตอนเย็นอา สรุป
ก็เป็นเริกผานาทีตรงกับเก้าปีรัฐประหารในช่วงเวลานั้นพอดี
นั่นคือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม แล้วเดี๋ยวพอ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
สวเขาจะมีการประชุม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ค่ะ
คุณเรืองไกรจะไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมให้ตรวจสอบกรณีคุณพิธา
ในเมื่อรัฐบาลก้าวไกลเป็นรัฐบาลผสมประกอบไปด้วยหลายพรรคการเมือง
ก็ต้องเคารพความเห็นที่แตกต่างเชิงนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆด้วย
โดยคำนึงถึงความไว้วางใจที่พักการเมืองเหล่านี้ได้รับจากประชาชน

ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนได้รับความชัดเจนว่ารัฐบาลผสม
ซึ่งนำโดยพรรคก้าวไกลจะผลักดันวาระก็ขอแบ่งเป็นสองส่วนครับ
ส่วนแรกวาระร่วม วาระร่วมของทุกพรรคที่มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่เห็นตรงกัน
แล้วก็จะผลักดันร่วมกันผ่านกลไกการบริหาร และก็นิติบัญญัติ
นี่คือวาระแรก นั่นคือวาระร่วมกันของพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลในการจัดตั้งค่ะ
วาระต่อไปคือวาระเฉพาะครับ อันนี้เป็นประเภทที่สอง
เป็นวาระและก็นโยบายที่แต่ละพักขับเคลื่อนเอง
อาจจะผ่านอำนาจของรัฐมนตรีเมื่อมีการจัดตั้งครม.แล้ว
หรือผลักดันผ่านกลไกนิติบัญญัติก็ว่ากันไป
แล้วก็ยืนยันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ในการผลักดัน สามร้อย นโยบายของก้าวไกล
ที่ได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนก่อนเลือกตั้งต้องทำให้สำเร็จ
โดยการพยายามจะบรรจุนโยบายเข้าไปในวาระร่วม
ผ่านทางกระทรวงทบวงกรมที่ก้าวไกลจะเข้าไปช่วยดูแลบริหารจัดการผ่านจำนวนของผู้แทนราษฎร หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน
ก็คือสสผู้ทรงเกียรติครับในสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองนะฮะ
เรื่องแก้ไขรัฐมนูญอันนี้เห็นตรงกันนี่นะฮะการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ปฏิรูปกองทัพ ยกเลิกการผูกขาดในทุนใหญ่แบบนี้เป็นต้น ต่อไปก็ต้องติดตามแล้วครับ
ว่าสุดท้ายแล้วพรรคก้าวไกลจะเพิ่มเนื้อหาหลักอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
จากเดิมเสนอไว้ สิบสาม ข้อเมื่อกี้นี้ได้ดูกันไปแล้วใช่ไหมครับ
อาจจะยังเห็นไม่ตรงกัน เช่น เรื่องของสุราก้าวหน้าสุราเสรี
ครับเปิดโอกาสให้บรรดาผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยเขาสามารถที่จะผลิต
อุตสาหกรรมแอลกอฮอลมันจะได้ก้าวไกลไปมากกว่าเดิม

ซึ่งประเด็นตรงนี้สำหรับพรรคประชาชาติแล้ว
เนื่องจากคำนึงถึงความแตกต่างทางด้านศาสนา
แล้วบางทีเนี่ยบางประโยคบางข้อความ มันอาจจะขัดกับหลักศาสนาได้

ขณะนี้ครับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้เห็นร่างดราฟต์สุดท้าย
หลังจากที่แต่ละพักได้มีการส่งความเห็นกลับไป
ให้กับคณะทำงานพักก้าวไกลได้ทราบแล้ว
ก่อนลงนามพร้อมกัน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพรุ่งนี้ฮะ

กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพัก
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
วันนี้เขาลงพื้นที่ภาคตะวันออกใช่ไหมครับ
แห่รถขอบคุณประชาชนในชนบุรีในระยอง
ก็เลยถามเรื่องนี้เจ้าตัวตอบสั้นบอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี
เดี๋ยวจะรีบกลับไปดูรายละเอียดที่กรุงเทพ

มาล่าช้านะคะ มีเวลาอยู่กับเรานิดเดียวนะคะ อย่าดันนะคะ เอ็ม โอ ยู ที่จะจับมือกันกับหลายๆพรรคนะครับไม่ได้ดิ

เดี๋ยวกลับมากรุงเทพแล้วเดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าส่งรายละเอียดในส่วนของทางพัก

เรื่องหลักสนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
สนับสนุนพรรคก้าวไกลให้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนข้ออื่นก็เป็นการเขียนหลักการภาพรวม

ตอนที่เป็นนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภา
นี่คือทางพักเพื่อไทยบอกแบบนี้นะฮะ

หัวหน้าพักคุณชวริตขจรพงศ์กีรติบอกว่าตัวเองเนี่ย
สนับสนุนทั้ง สิบสาม ข้อที่พรรคก้าวไกลร่างมา

เพราะไม่มีประเด็นการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบ

เดี๋ยวลองดูร่างสิบสามข้ออีกสักครั้งก็ได้ครับ
ขึ้นคู่ขนานขึ้นมาเลยให้คุณผู้ชมได้ลองทบทวนไปพร้อมกัน
แต่ในส่วนของพักได้เสนอไปในเรื่องเกี่ยวกับการพิสูจน์สิทธิ์
หนังสือเข้าทำประโยชน์ในที่ดินสอปกรให้ตกทอดไปยังลูกหลาน
นี่นะฮะลองสแกน ดูสิบสาม ข้อนี้ เขาบอกว่า เขาโอ เคไม่มีปัญหาเราก็มาเข้ามาร่วมเพื่อ ในระบอบประชาธิ
เพราะไม่ได้มีการบรรจุเรื่องมาตรา ร้อยสิบสอง ไปในร่างนี้

คุณปิติพงศ์เต็มเจริญบอกว่าส่งประเด็นการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้
โดยใช้หลักมนุษยธรรมและความเป็นธรรม
เพราะสแกนดูแล้ว สิบสาม ข้อมีไหมฮะ
เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้
เท่าที่ประเมินดูตอนนี้ยังไม่ได้มีระบุใส่ไว้ตรง สิบสาม ข้อนั้นนะครับ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พักเป็นธรรมกับพักก้าวไกล
ก็เห็นตรงกันอยู่อันนี้ก็คือความคืบหน้า
แต่ว่าล่าสุดนะคะห้าโมงสี่สิบแปดนาทีค่ะนายชัยธวัฒน์ตุลาธน
เลขาธิการพักเก้าไกลก็มีการออกมาทวิตข้อความนะคะ

พรรคก้าวไกลต้องขอขอบคุณหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคทุกพรรค
ที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
โดยยึดเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง
กับการประกาศรัฐประหารเมื่อ เก้า ปีก่อน
ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามกรอบเวลาเดิมนะคะ
ส่วนคุณวัศวรรษภวงพรศรีหรือคุณกังฟู
หัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังค่ะก็เชื่อว่า
เพื่อที่จะทำให้ประเทศก้าวได้ไกลขึ้นกว่าเดิม
พร้อมกับบอกด้วยว่าทางพักเนี่ยขอเพิ่มนโยบาย
ที่จะช่วยเหลือกเกษตรกรทั้งเรื่องภาระหนี้สิน
กองทุนฟื้นฟูของเกษตรกรเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย

ไม่ควรที่กฎหมายเรื่องนี้จะเป็นความชอบของแต่ละคน
เอามารวมกับเรื่องหลักความเชื่อของศาสนา
อยากให้เอา งบประมาณไปเติมนะครับซึ่งมีอยู่แล้วนะครับไม่สมรสเท่าเทียมเหรอครับผมมองว่าจริงๆแล้ว สมรสเท่าเทียมนะครับณวันนี้โลกมันก็ไปได้ไกลแล้วใช่ไหมครับถ้า ผมมองว่าเราไม่สามารถที่จะเอาปัจเจกบุคคลหรือความชอบของแต่ละคนนะครับมา มากำหนดเป็นกฎหมายได้หรือเป็นหลักของศาสนาจะมาบังคับจะมาบอกว่าเนี่ยต้องเป็นแบบนี้แบบ

นี่คือเรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู พรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เดี๋ยวน่าจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นใช่ค่ะ

ขยับไปอีกหนึ่งวันคือ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ก็จะเป็นเรื่องของการประชุมสวแล้ว ค่ะ

ว่าท่าทีสวจะเอายังไง สองร้อยห้าสิบ คน

เพราะว่าการประชุมรัฐสภาคือสสบวกสว
เนี่ยโหวตเลือกนายกต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง

ตอนนี้ท่าทีสวหลายท่านยังนิ่งอยู่ครับ
คนเริ่มไม่พอใจบางคนออกมาถือป้ายประท้วงแล้วนะ
ในขณะที่ตอนนี้ครับจนถึงวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เราลองมาสำรวจเสียงเช็คเสียงและท่าที

จำนวนสวก่อนหน้านี้ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

จนถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีสวตอนแรกเนี่ยสิบหกท่านที่พร้อมจะโหวตเลือก
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายก
แต่ต่อมาตัวเลขล่าสุดขยับลดลงมาเหลือ สิบห้า คน
ตามหน้าจอนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
คือมีบางท่านขอถอนตัวไปครับเหตุผลง่าย
คนตอนนี้ที่เหลืออยู่และพร้อมจะโหวต
ให้นายพิธาเป็นนายกมีใครบ้างตามที่เห็นหน้าจอครับ
นี่ฮะเรียงจากซ้ายไปขวาแถวบน
คุณวุฒิพันธ์วิชัยรัฐคุณดิเลกฤทธิเจนครองธรรม
คุณวัลลบตังคณานุรักษ์คุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนครับ
คุณอำพลจินดาวัฒนะ คุณซากีพิทักษ์คุมพล
นายทรงเดชเสมอคำนางสาวภัทราวรามิตร
นี่นะฮะอ้าวด้านล่างครับจากซ้ายไปขวาครับ
นายรณวิทย์ ปริยฉัตรตระกูล นายบุญเทียน บุญตัน
นางประภาษีสุฉันทบุตร
นายประมาณสว่างญาตินายแพทย์เจตศิรัธรานนท์ในตอนแรกนะครับ
แล้วต่อมาเมื่อวานเนี้ยคุณหมอเจตเนี่ย
คือคนที่ถอนตัวก็เลยทำให้จากตัวเลข สิบหก คนที่เช็คได้
ตอนนี้เหลือ สิบห้า คนครับ ไปต่อครับ นั่นก็คือ
คุณนายสถิตลิ่มพงพันธ์นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีป
แล้วก็นายพีรศักดิ์พอจิตนั่นเองนะครับ
ดังนั้นตอนนี้ที่จะโหวตยกมือให้คือ สิบห้า คน
ส่วนสวที่จะไม่โหวตแน่ๆยังคงเท่าเดิมที่สามคนด้วยกัน
และกลุ่มสวที่งดออกเสียงก็น่าจะยังเหมือนเดิมตอนนี้
ก็คือบรรดาพบเหล่าทัพและประธานวุฒิสภา
ก็คือมีเจ็ดท่านครับปลัดกระทรวงกลาโหมผบสูงสุด
ผบทบ ผบทร ผบทอ ผบตร.

ตรีของสสบวกสวอ้าวจบประเด็นนี้ไปดูกันต่อครับกระแสกดดันสวคนเริ่มมีมากขึ้นที่จังหวัดเลยมิ้นและคุณผู้ชมครับเย็นวันก่อนหนุ่มสาวชาวเมืองเลยจำนวนหนึ่งเขาไม่ทนแล้วยืนถือป้ายแบบนี้เลยสวต้องฟังเสียงประชาชน แสดงออกทางการเมืองครับพิกัดตรง ค่ะ

หวังของเราครับ นัดชุมนุมกันช่วงเย็น ยี่สิบสาม พฤษภาคม แสดงพลังกดดัน สองร้อย
สวไม่โหวตสวนมติประชาชนและชัยชนะของประชาชนในครั้ง
นี้ต้องไม่ถูกทำลายโดยเสียงของสวมีโพสต์ของทางเพจไหมฮะ
ลองขึ้นโพสต์มาด้วยก็ได้เพราะมีข้อความอธิบายขยายไว้อีก
พอสมควรทีเดียวและนอกจากนี้ครับเขาต้องการที่จะผลักดัน
ให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยต่อไปนั่น
เองฮะ พอพูดมาแบบนี้นะคะแน่นอนว่าตอนนี้แหละทุกสายตาก็
จับจ้องไปที่ทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลคือ
จับตาทุกอิริยาบทจริงนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามนะคะซึ่ง
ล่าสุดค่ะคุณพิธาเนี่ยได้มีการไปพบกับเจ้าหน้าที่ของ
งานประชุมระดับภูมิภาคอีกครั้ง แล้วก็ย้ำจุดยืนในการที่จะ
นำกองทัพออกจากการเมืองค่ะ นี่ค่ะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพักเก้าไกลพร้อมด้วยนายพระฤทธิวัชรสินหรือว่า
ไอติมนะคะ ผู้จัดการการรณรงค์สื่อสารนโยบายพรรคก้าวไกล และ
คณะทำงานด้านต่างประเทศให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่ระดับสูง
แปซิฟิก และนายปิยมิตรชมประสบ รองหัวหน้าฝ่ายภูมิภาค
เอเชียแปซิฟิก ทำความเข้าใจกันถึงนโยบายต่างๆของพรรค
ในฐานะแก่นำจัดตั้งรัฐบาล และหารือถึงความเป็นไปได้ของความร่วมมือระหว่างไทย
สำนักงานใหญ่เขาอยู่ที่นครเจนิวาประเทศสวิสเซอร์แลนด์
ก็มักจะเป็นการจัดเวทีการประชุมระดับโลกประจำปี
ที่จะมีผู้นำประเทศนักธุรกิจนักวิชาการ
มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจากประเทศต่าง

ซึ่งในทีมก็ได้มีการหารือถึงความเป็นไปได้

ซึ่งไทยเนี่ยเคยเป็นเจ้าภาพครั้งสุดท้ายคือปี สองพันสิบสอง นะคะ
การจัดประชุมกลุ่มย่อยในประเด็นสำคัญเนี่ยนะคะ
คือทีมยังบอกด้วยนะคะคุณพิทาบอกว่า
จุดยืนถึงนโยบายที่พักก้าวไกลให้ความสำคัญเนี่ย
ก็คือการกระจายอำนาจนะคะ
ส่วนนโยบายต่างประเทศเนี่ยคุณพิทาก็บอกว่า

กระตือรือร้นของการต่างประเทศไทยในเวทีระดับโลกนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มอำนาจการต่อรอง

และผลประโยชน์ของประเทศชาติด้วย

ทำไมเรามีการครอปรูปเดี่ยวของคุณพิธา

ผมอยากรู้มากและคุณเป็นครูสอนบุคลิกภาพด้วย
คุณต้องอธิบายเรื่องนี้ให้ได้อย่างชัดเจนนะมิ้น
อันนี้คือเรื่องของภาษากาย
สิ่งที่เขาเรียกกันว่าภาษากายนะทุกคนจะเห็นหลายครั้งแล้วแหละว่าเอ๊ะ
ทำไมคุณทิมเวลายืนจริงตั้งแต่ตอนที่เขาแถลงแล้วนะ
เขาทำมือแบบนี้คือเอานิ้วเนี่ยประกบกัน
คือปลายนิ้วประกบกันไม่ได้ประสานนะ ปลายนิ้วประกบกัน
แต่ทีนี้องศามันจะมีทั้งที่วางตรง อ่ามีทั้งที่วางคว่ำทิ่มลงแบบนี้ แบบนี้
ซึ่งในรูปนี้คุณทิมใช้แบบทิ่มลง
คนก็สงสัยว่ามันมีความหมายยังไงแบบไหนบ้างหรือเปล่า
ชาวโซเชียลเขาก็แห่สังเกตกันนะคะ
ล่าสุดพาคุณผู้ชมไปดูทวิตเตอร์ถอดรหัสภาษากายบายหมอมดนะคะ
โดยคุณหมออภิชาติลีนานุรักษ์ค่ะ
เป็นการถอดภาษากายบอกว่าการวางมือแบบนี้เนี่ย
เป็นการแสดงความสุขุมควบคุมและเฉลียวฉลาด
คือจริงพูดตรงคือมันแสดงถึงอำนาจค่ะ
ถ้าไปดูนะคะจริงแล้วไม่ใช่แค่อังเกล่าแมเคิลนะคะ
อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมันภาพขวา ครับ

แต่เขาจะเอานิ้วมือปลายนิ้วมือมาแตะกัน
เพื่อแสดงให้เห็นถึงการควบคุมว่าพื้นที่ตรงนี้เขาควบคุมอยู่

ท่าที่หนึ่งแบบนี้ค่ะคือมือสองข้างประกบกัน

ลักษณะแบบนี้เขาบอกเหมือนกับว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
เหมือนเป็นการกันว่าอย่าเข้ามา

มือสองข้างประกบกันแต่ว่านิ้วกลางอยู่ระหว่างอกล่าง
ยินดีที่จะเจรจาแต่ฉันยังคงควบคุมอยู่นะ

ปลายนิ้วสัมผัสกันแต่ว่ามันลดระดับต่ำลงมาจนถึงหว่างขา
อันนี้คือฉันคือผู้มีอำนาจในที่นี้
แต่ฉันอนุญาตให้คุณพูดก่อนได้

คือเป็นการคิดศอกจะเท้าโต๊ะ

ยังยังครุ่นคิดอยู่แต่อำนาจยังคงอยู่

ประกบกันปลายนิ้วสัมผัสกันอยู่ในระนาบแบบเดียวกัน

มาหน่อยนะ อันนี้มันคือยังไม่ตัดสินใจ

อันนี้เขาบอกว่าสื่อถึงความรู้สึกกังวล
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พอปลายนิ้วมันแยกจากกัน
อันนี้เป็นการวิเคราะห์จากทางเจ้าหน้าที่
เมื่อก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่

ทุกการเคลื่อนไหวทุกภาษากาย

มีหน้าที่บ้านของคุณพ่อชอบทำมืออย่างนี้ ควบคุมควบคุม

คราวนี้มาดูว่าที่สอสอของพักก้าวไกลกันหน่อยฟิตจัดฮะ
ฟิตจัดมากเลยเริ่มจากคุณไอซ์รัชนกก่อนเลย

ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาหลายอย่างครับ
จดหมายเปิดผนึกถึงสามสิบโรงเรียน

ในเขตนะฮะในเขตยี่สิบแปดจอมทองบางบอนหนองแขม
ยกเว้นการแต่งชุดลูกเสือเนธนารี
เพื่อลดภาระใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่

เช็คเรื่องนี้กับรองผู้ว่าสานนท์แล้ว
กรุงเทพมหานครทำไปแล้วนะครับ

แล้วนอกจากนี้รัฐมนตรีศึกษาก็ออก

กันนะประสานเสียงว่าทำไปแล้วเรื่องนี้
คุณไอซ์รัชนกโพสต์ข้อความล่าสุดขอบ

โทษที่ไม่ได้ศึกษาให้ดีก่อนแล้วก็บอกว่า

กรุงเทพฯมหานครทำไปแล้วนะครับ
พื้นที่จังหวัดอื่นจะพิจารณา

กทม อีกหนึ่งคนฟิตจัดไม่แพ้กันครับ

สิ่งทอจากพรรคก้าวไกล ในเซียจำปา

เพิ่มเติมให้คนงานหญิงมีสิทธิ์ลา
คลอดเลี้ยงดูลูก๑๘๐วันหกเดือนครับ
หกเดือนต่อลูกหนึ่งคน โดยได้รับ
ค่าจ้างนะฮะลาดูแล
ลูกได้ลาคลอดได้หกเดือนโดยได้รับ
ค่าจ้างเป็นร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกล

แล้วมีทั้งค่อนคอร์ดบางคนเรียกร้อง

นั้น บางคนบอกว่าอยากให้

หรือสำหรับคนที่เขาเป็นคนโสดอะ

ต้องดูแล แบบนี้ได้ด้วยไหม อืม
นี่นะฮะในขณะที่ว่าที่สส.
กรุงเทพคนอื่นก็ฟิตจัดไม่แพ้กัน

เขตห้าครับห้วยขวาง ลง

ทำงานให้ลดระดับเสียงหรือว่าปรับ

คนอื่นก็ขมีขมันไม่แพ้กันครับ
ประสานกับทางกรทมช่วยจัดการสาย

จรมีปัญหาทางข้ามถนน

การแก้ไข ทนายแจมครับ

ทมเขตสิบเอ็ดสายไหมทำงานแล้วก็โพสต์

ทีมงานสายไหมต้องรอดไปช่วยเหลือผู้หญิง

นี่คือบางส่วนของว่าที่สสขยัน

รองและลุยทำงานก่อนเลยนะฮะ

ของเขตหนึ่งเฉพาะหน่วยเลือก
ตั้งที่สิบที่นครปฐมเพราะว่าวันเลือกตั้ง

วันนี้มาใช้สิทธิ์ห้าร้อยสิบห้าคนค่ะ

หนึ่งนะคะโดยสอสอของก้าวไกลนะคะ

รุพันธ์เพชรดีได้สองร้อยสิบเอ็ดคะ

ตามมาด้วยชาติไทยพัฒนา

พลังประชารัฐไทยสร้างไทย
ชาธิปัตย์เสรีรวมไทยแล้วก็
ไทยพักดีนะคะส่วนแบบ

หนึ่งขาดลอยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนนค่ะ
ตามมาด้วยรวมไทยสร้างชาติ
เพื่อไทยชาติไทยพัฒนาแล้วก็
มีไม่ประสงค์ลงคะแนนด้วยนะคะ

ที่เลือกตั้ง เพราะว่าเจอพา

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพัก